มาดูต่อกันที่สาวตั๊กกะแตนชนระดากันหน่อยดีกว่าแน่นอนเจอโควิดแบบนี้พักงานยาว
ทั้งแดนทรงแดนเซอร์แล้วก็พี่น้องที่ร่วมชายคาบ้านเธอนั่นเองนะคะ
ต้องหากิจกรรมอะไรทำอีกหนึ่งหนทางที่จะทำให้มีชีวิตอยู่รอดกันไปในช่วงสองเดือนนี้นะคะ
บอกเลยว่าเจอแบบนี้ไม่ท้อค่ะช่วงพักไมค์แบบนี้เลือกสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วก็ถนัด
เอามาเป็นอาชีพสร้างรายได้เอาซะเลยนั่นก็คือการเป็นแม่ค้าออนไลน์ค่ะ
ขายอะไรตั๊กกะแตนขายขนมจีนขาไก่และปลาร้าสับนั่นเองค่ะ
โอ้โหออเดอร์เข้ามาเพียบเลยนะคะต่อวันเนี่ยคุณลูกค้าที่อยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลสาวตั๊กแตนยังบริการขับรถไปเสิร์ฟความอร่อยให้ถึงที่อีกด้วยล่ะค่ะ
ไปดูลีลาแม่ค้าแตนกันหน่อยจ้า
สวัสดีแฟนๆ ไทยรัฐทีวีบันเทิงนะคะ
มีหลายๆคนอยากทราบว่าช่วงนี้เห็นตั๊กแตนแบบขายขนมจีนน้ำยาตีนไก่แล้วก็น้ำพริกปลาร้าสับบองแตนนะคะ
เราว่างงานจากวิกฤตโควิดนะคะมันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราว่างเยอะแล้วเราไร้ประโยชน์อะ
เราไม่ได้ทำงานจากที่เราเคยทำงานทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นการหารายได้ไปในตัวด้วยนะคะก็ถึงแม้ว่ากำไรมันจะไม่ได้เยอะมากอะไร
แต่ทำแล้วเออมันก็หนุกหนานดีขอบคุณสำหรับลูกค้าทุกคนนะคะที่ออเดอร์กันเข้ามานะคะ
ขอให้ทุกคนสู้ๆมีอะไรทำก็ทำรายได้เล็กน้อยก็เก็บไปทำไปนะคะ
เราจะต้องผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันให้ได้นะคะ ให้กำลังใจทุกๆคนนะคะ แข็งแรงค่ะใจต้องมาก่อนสู้ค่ะ แหมฟังเมนูที่ขายแล้วก็น่าอุดหนุนอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ ขนมจีนขาไก่อะขนมจีนตีนไก่นั่นแหละค่ะรวมไปถึงปลาร้าบองของสาวตั๊กแตนชลดาด้วยใครสนใจอุดหนุนเธอได้นะคะ อืมใช่แล้วค่ะช่วงนี้ดาราก็มีอาชีพเสริมกันเยอะก็ไม่รู้ว่าหมดโควิดไปจะกลายเป็น